เป็นอุบัติเหตุครับ มีคนสองคนนะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ยืนเลือกซื้อทุเรียนอยู่ ครับ
อยู่ที่หน้าร้านปรากฏว่ามันมีกระบะไปชนท้ายมอเตอร์ไซค์แล้วเสียหลักพุ่งเข้ามาในร้านเลย
โอ้โหนาทีชีวิตจริงๆอะ โอ้ย นี่สองทุ่มสี่สิบนาทีครับ กวาดทั้งแผงคุณผู้ชมฮะ โอ้โห
ตอนแรกนึกว่าหลบทันนะเพราะว่าเห็นมาแต่ไกลได้ยินเสียงมาแต่ไกลแล้ว ค่ะ
เสียงเอี๊ยดก็คือเสียงรถเสียหลักแล้วพุ่งเข้ามาแบบนี้ฮะ นี่เหตุเกิด สิบสอง พฤษภาคมที่พื้นที่อำเภอสันทราย
จังหวัดเชียงใหม่ครับ โอ้โหแล้วคนในร้านโดนกวาดไปอัดติดกับเสาไฟฟ้าเลย
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคนขับกระบะวัยสามสิบปีนะ
เฉียวชนมอเตอร์ไซค์ก่อนทีนี้ กระบะก็เลยเสียหลักพุ่งเข้ามาในร้าน
คนเสียชีวิตเนี่ยมีสองคนเลยครับก็คือนักศึกษาอายุยี่สิบสองปี
แล้วก็ผู้โดยสารในรถกระบะอายุยี่สิบแปดปีคนเจ็บมีถึงหกเลยนะ
หกคนเนี่ยเป็นคนขับและผู้โดยสารสองคนมีคนขี่และคนซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์สองคน
นักศึกษาชายที่ยืนอยู่กับผู้หญิงคนนี้แล้วก็คนขายทุเรียน
นั่นก็บาดเจ็บไปรวมสองรายครับสอบถามคนขายทุเรียนในคลิปเนี่ย
ชื่อพี่ปิยพงศ์เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุก็นักศึกษาชายหญิงคู่กัน
ชายหญิงมากันเป็นคู่นี่นะแวะมาซื้อทุเรียน
แต่น้องเนี่ยมีเงินแค่สองร้อยบาทเขาก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวแบ่งแพ็คขายให้
พอเลือกทุเรียนเสร็จ ยื่นก็ยื่นเงินให้เจ้าของร้านไปแบ่งแพ็คให้ครับ

คนขายทุเรียนบอกตอนที่ติดอยู่ใต้ท้องรถนี่
กลัวมากร่างกายก็ขยับไม่ได้เลย
พยายามคลานออกมามาพิงตู้คอนเทนเนอร์ครับ

เบื้องต้นเนี่ยคนขับกระบะบาดเจ็บที่แขนครับ

มีปริมาณแอลกอฮอลเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด

เหรียญหลวงพ่อคูณเชื่อเลยว่าเนี่ยบารมีเหรียญหลวงพ่อ
ที่ทำให้รอดมาได้แบบนี้นะคะ